ว่ากันด้วยเรื่องของอาวุธปืนที่มันหาง่ายซื้อได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ
มีนักเรียนช่างยนต์ปีหนึ่งนะคะไปหยิบปืนของรุ่นพี่ปีสามมาเล่น
แล้วเขาบอกว่าปืนลั่น ปืนลั่น
ทำปืนลั่นใส่เพื่อนจนเสียชีวิตค่ะมันเป็นปืนไทยประดิษฐ์

โอ้โหแล้วครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขารับไม่ได้และทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ คุณพ่อและคุณแม่ของผู้เสียชีวิต
แม่ร้องไห้จนยืนแทบไม่อยู่
คุณผู้ชมเห็นคุณพ่อไหมคะเสื้อสีเหลืองคือคุณพ่อคือช็อกอะ
ขอกอดลูกได้ไหมขอกอดลูกได้ไหม

น้องตุมตามอายุสิบห้าเสียชีวิตนะคะ
พ่อกับแม่มาดูร่างไร้วิญญาณด้วยความรู้สึกที่แบบรับไม่ได้อะค่ะ
โมงที่ผ่านมาหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พบร่างของนายวัฒนยูหรือตุมตามอายุ สิบห้า
เป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคช่างฝีมือปัญจวิทยา ปวชหนึ่งแผนกช่างยนต์
เสียชีวิตค่ะอยู่ท้ายรถกระบะของพลเมืองดี
คือเขากำลังจะนำส่งโรงพยาบาลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนเข้าที่หน้าผากซ้ายทะลุด้านหลังเลยนัดหนึ่ง
ตำรวจควบคุมตัวในโจ้นามสมมุติอายุสิบห้าปี
นักเรียนปวชปีหนึ่งแผนกช่างยนต์พร้อมปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกและกระสุนปืนที่ตกอยู่บนโซฟา
นี่คือในโจ้ ในโจ้บอกปืนลั่นนะคะ
ตำรวจนำในโจ้กับเพื่อนอีกเก้าคน ไปสอบปากคำที่สภ.คลองหลวง
โจ้ผู้ก่อเหตุบอกว่าตัวเองก็นั่งอยู่บนแคร่เพื่อนก็นั่งอยู่บนโซฟา
เห็นปืนของรุ่นพี่วางอยู่หยิบมาจับเล่น
นิ้วไปโดนไกลปืนแล้วปืนมันลั่นออกมานัดหนึ่ง
กระสุนไปโดนเพื่อนข้างก็คือน้องตุมตามอะค่ะ
กระสุนมันเข้าหน้าผากเลยอะค่ะ
โจ้บอกผมก็ตกใจโยนปืนทิ้งช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะผมไม่รู้จริงว่าปืนมีกระสุน
หลังเกิดเหตุก็ช่วยกันโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
แล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนก็รอมอบตัวอยู่ตรงนั้น
ขึ้นมาแล้วเวลาหยิบมันต้องกำใช่ไหมครับ ผมก็ต้องกำพอผมเอาขึ้นปุ๊บมันก็ลั่นเลยครับ เออ อืมเราไม่รู้เหรอว่าปืนเขามีลูกหรือขึ้นลำอยู่ ปืนมันอยู่ตรงไหนอะ ตรงแคร่ก็ตรง ตรงตรงโซฟานะตรงโซฟานะ แล้วเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงแคร่ พอชักขึ้นมามันก็ลั่นเลย อืม ปืนมีใคร ซื้อมา แล้วผมเห็น ตรงแคร่ครับ ใช่ ครับตรงที่ผมนั่งเลยครับ ไม่ครับ เพื่อนนั่งอยู่ตรงโซฟาครับ อยู่ตรงแคร่ครับครับ ใช่ครับ ผม ไม่ทันได้ชักเลยครับผมหยิบหยิบมาขึ้นหยิบปุ๊บ ปึ๊กเข้าเลยครับผมก็ตกใจผมไม่โยนปืนเลยครับ
ส่วนรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของปืนค่ะนายยุทธนาอายุสิบแปด
เป็นรุ่นพี่ปวชชั้นปวชสามนะคะ
ก็ยอมรับว่าปืนเป็นของตัวเอง
ซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตคุณผู้ชมดูสิคะ
บาทจุดสามแปดค่ะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้รุ่นน้องถูกคู่อริไล่ยิง
ก่อนเกิดเหตุวางปืนไว้บนโซฟาเข้าไปโกนหนวดในห้องน้ำ
ได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัดวิ่งออกมาดู
เห็นปืนลั่นเข้าหน้าผากรุ่นน้องเสียชีวิต
โกนหนวดครับแล้วผมได้ยินเสียงลั่นผมรีบวิ่งออกมาเลย

ไม่รู้ครับผมเข้าไปโกนหนวดครับ
ผมซื้อมาน้องน้องเพื่อนน้องโดนยิงครับ
ผมก็เลยเอามาป้องกันตัวครับน้องผมเพิ่งโดนยิงไปตอนเปิดเทอมครับ ไม่เคยครับ ผมเพิ่งซื้อมาได้สองอาทิตย์เองครับ เคยไปใช้ก่อเหตุที่ไหนไหม เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ค่ะได้คุยกับคุณยายมณีอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ
เป็นยายของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเป็นเจ้าของบ้านอะ
คุณยายบอกว่าเด็กชอบมารวมตัวกันขี่รถไปวิทยาลัยด้วยกัน
วันนี้ฝนตกก็เลยมาหลบฝนกันอยู่ในบ้านรอให้ฝนหยุด
ยายบอกยายก็อยู่นะตอนที่มันเกิดเหตุยายก็ช็อกเหมือนกัน
คือยายก็ยืนยันนะคะว่าเด็กไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
เขาเป็นเพื่อนกันจริงก็น่าจะเป็นเหตุปืนลั่นจริง
คุณผู้ชมคะพ่อของผู้เสียชีวิต คุณพ่ออนันต์อายุห้าสิบสอง
นี่ค่ะคุณพ่อ คุณพ่อมาเอารถจักรยานยนต์ของลูกชายกลับบ้าน ครับ
ทำใจไม่ได้กับการจากไปของลูก
คือภาพที่ซ้ายมือที่พ่อยืนช็อกขอกอดลูกได้ไหมขอกอดลูกได้ไหม
พ่อบอกตอนนี้พ่อก็ยังช็อก
ก่อนเกิดเหตุลูกขอไปนอนบ้านเพื่อน
เช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็จะไปเรียนกันตามปกติแล้วเนี่ยมันมาเกิดเรื่องขึ้น
คือเอาจริงพ่อก็ไม่ได้ติดใจสงสัยไม่ได้โกรธแค้นอะไรนะคะ
พ่อก็เชื่อแหละว่าปืนมันลั่นอะ แต่พ่อแปลกใจนิดนึง
ว่าโอ้มันหันมาตรงหัวลูกพ่อพอดีเนอะ
มันตรงหน้าผากลูกพ่อพอดีเนอะ หรือมันเป็นคราวเคราะห์หรือยังไง
คือพ่อก็เชื่อว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะคะ
เพราะว่าลูกชายพ่อก็ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรแล้วเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันจริง
ไม่ติดใจอะไรแต่ผมก็ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะมีอะไรขนาดนั้น
แต่ก็ ดุลพินิษฐ์ของตำรวจไปแล้วกัน

มันจังหวะอะไรมันจะพอดีเข้าแบบ อืม
จะพอดีอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ก็คิดเหมือนกันเนี่ย
แต่ก็คือทำไงได้ถึงเวลาเขาไปก็ต้องไป
ก็อยากให้แกไปแบบว่าไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่
ไปเจอพี่น้องที่เจอปู่เจอตาชวดเจออะไรชวดที่เขาไปแล้ว

แล้วเขาก็ไปอยู่กับเขาซะ

ด้านพ่อของในโจ้ผู้ก่อเหตุค่ะ
คุณพ่อชวนะอายุสี่สิบ
ขอโทษครอบครัวของน้องตุมตามผู้เสียชีวิต

หลังเกิดเหตุสภาพจิตใจของลูกชายแย่มาก
ลูกชายบอกว่านี่คือการจับปืนครั้งแรกเลยนะ เป็นการจับปืนครั้งแรกแล้วปืนมันลั่นเลยอะ
พ่อยืนยันว่าหลังจากนี้จะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ไม่ทิ้งแน่นอน
พ่อก็ยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้ค่ะ
ผมก็ฝากขอขอโทษแล้วก็ขอขมากับทางฝั่งของของผู้ที่สูญเสียนะครับ
ผมคือก็ไม่ได้ตั้งใจเขาก็เป็นเพื่อนรักกันนะครับ
ส่วนเรื่อง เยียวยาหรือช่วยเหลือเดี๋ยวผมจะเข้าไปติดต่อ ครับผม
ดูเรื่องคดีนิดนึงนะคะตำรวจสภ.คลองหลวงก็นำตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนไปสอบปากคำ
ก็ยืนยันว่าเป็นเหตุปืนลั่นจริงไม่ได้ทะเลาะวิวาดกัน
ทีนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาสองคนนะคะที่โดนแจ้งข้อหา
คนแรกคือเจ้าของปืนอายุสิบแปดเป็นเจ้าของปืนความผิดฐานครอบครองปืน
ส่วนในโจ้นามสมมุติอายุสิบห้าปีคนที่ทำปืนลั่นใส่เพื่อน
อันนี้มันคือฆ่าผู้อื่นนะคะ ก็ต้องให้สหวิชาชีพแล้วก็ทางจิตแพทย์มาสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ
เพราะว่าอายุเพิ่งสิบห้าเป็นเยาวชนอยู่ค่ะ